มีข่าวดีให้คุณผู้ชมได้ดูกันหน่อยกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่เขาก็เป็นแม่คนนะกำลังจะขับรถไปรับลูกที่โรงเรียน
ต้องจอดช่วยเด็กก่อนแล้วก็ปล่อยให้ลูกรอแบบนั้น
แต่พอไปรับนึกว่าลูกจะงอนไม่ครับ
ลูกชมบอกว่าอุ้ยแม่เป็นฮีโร่อะ

ถูกต้องครับผู้หญิงคนนี้โพสต์เล่าเรื่องราวที่ตัดสินใจทิ้งลูกไว้ที่โรงเรียน
เพื่อพาเด็กที่ประสบอุบัติเหตุส่งโรงพยาบาลก่อน
โดยบอกว่านี่นะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นต้องไปรับลูกที่โรงเรียนตอนหกโมงเย็น
ขับรถมาถึงปากซอยก็เห็นว่ารถตู้โรงเรียนจอดขวางทางอยู่
มีปอสายหนึ่งห้าศูนย์ชนท้ายอยู่
แล้วก็มีเห็นคนกำลังอุ้มเด็กนักเรียนที่มีเลือดไหลอยู่
ลงจากรถไปนั่งตรงวินมอเตอร์ไซค์
ใจหนึ่งก็เอ๊ะทำยังไงดีลูกก็รออยู่

ตอนนั้นคิดในหัวแค่ว่าต้องพาเด็กคนนี้ส่งโรงพยาบาลก่อน
เชื่อว่าลูกน่าจะอยู่กับครูที่โรงเรียนได้นะครับ
จากนั้นก็บอกให้เอาเด็กชายสองคนนี้ขึ้นรถเข้ามา
แล้วก็ขับรถพาไปส่งโรงพยาบาล
โดยมีผู้หญิงคนหนึ่งอาสาว่าจะไปส่งเด็กด้วย

แต่ก็ได้พี่วินช่วยขับรถขอทางให้จนกระทั่งไปเจอตำรวจ
ช่วยเหลือกันอีกทีหนึ่งนะฝนก็ตกมีลมพายุรถก็ติด
แต่ตำรวจก็พาซอกแทรกไปจนนำเด็กสองคนนั้นไปถึงมือหมอ
สักพักผู้ปกครองเด็กก็มาถึง

เด็กคนนี้นะโผล่เข้าไปกอดพ่อแน่นมาก
แล้วก็บอกพ่อว่าผมเจ็บผมเจ็บนะฮะทำให้คิดถึงลูกขึ้นมาทันที
ก็เลยขอตัวกลับส่วนน้องผู้หญิงที่มาด้วยกันก็นั่งรถเมย์กลับบ้านไป
แล้วก็ไม่คิดค่ารถไม่เอาอะไรสักอย่างเดียวครับนะฮะ
ไปถึงไปรับลูกที่โรงเรียนเกือบถึงสองทุ่มนะฮ
นัดลูกหกโมงเย็นนะไปถึงเกือบสองทุ่ม
แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความภูมิใจและคำชมจากลูกว่า
คุณแม่ผมคือฮีโร่โอ้โหแค่นี้คุณแม่คนนี้ก็หายเหนื่อยเลย
ชื่นชมอีกคนนึงนะครับนะฮะอยากให้สังคมมีคนแบบนี้เยอะจังเลยนะฮะ